ผู้ชายคนหนึ่งนะขับฟอร์จูเนอร์

แล้วที่ทับน้าสาวตัวเอง

เหตุเกิดช่วงสายสายเมื่อวานนี้ครับ
ในบ้านหลังหนึ่งพื้นที่หมู่หกตำบลตระแสง

ลงไปนั่งกับพื้นร้องห่มร้องไห้กัน
ตรงนี้เป็นหน้าบ้านใกล้กับโรงจอดรถ

อายุเจ็ดสิบสี่ปีนอนอยู่บนเสือเลยครับ

แล้วสภาพของคุณบุญช่วยคือมีแผลที่ศีรษะ

คุณบุญช่วยเนี่ยโดนฟอร์จูเนอร์สีดำ

ซึ่งเป็นหลานชายของนางบุญช่วยนี่แหละ

ไม่ได้ไปไหนนะเนี่ยยืนรอมอบตัวกับตำรวจ

ผมกำลังขับรถเข้าโรงจอด
แล้วไม่ทันเห็นน้าบุญช่วยผู้เสียชีวิตครับคือคุณน้าเขาเนี่ยนั่งนั่งคัดข้าวสารอยู่ไงแถวแถวโรงจอด ตอนนั้นคุณสุทัศน์บอกว่า
เหมือนล้อไปติดของอะไรบางอย่างก็เลยเหยียบคันเร่งเพราะปกติไอ้พื้นปูนโรงจอดมันไม่เสมอกันอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร

ภรรยาเขาออกมาเห็นตะโกนบอกเหยียบคนเหยียบคน

แต่อย่างไรก็ตามคุณสุทัศน์ก็โดนตั้งข้อหา

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ความที่มันเป็นฟอร์จูเนอร์มันสูงใช่
เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ทัศนวิสัย
บางทีมันมองด้านล่างคือถ้านั่งอยู่

นึกภาพขับเข้ามามันมองไม่เห็นนะ

เหยียบพอมันเหยียบมันกึ๊กนิดเดียว

เรื่องแบบนี้จริงมันเคยเกิดขึ้นกับผม

แต่มอเตอร์ไซค์มันเตี้ยกว่ากระบะหลังใช่ไหม
มองไม่เห็นก็ชนไปสะกิดเขาดี

ต้องระวังหน่อยเรื่องรถสูงเนี่ย